ยืนหนึ่งในโลกโซเชียล แม่ของพี่แจ๊คเลย

นะคะแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธค่ะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เสริมดวงเรื่องโชคลาภที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะคุณผู้ชมแม่สีตางของเราเนี่ย
ถูกลอตเตอรี่สามงวดติดค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เจ้าที่บ้านหลังที่อยู่ทุกวันนี้คุณผู้ชมมาให้เลขในฝัน โอ้โห
นับรวมแล้วสามงวดได้เงินไปเฉียดล้านคุณผู้ชม
และแม่สีตางก็เลยเตรียมเอาไปเสริมบุญด้วยการทอดกระถิ่นที่วัดดังจังหวัดลพบุรีนะคะ
และชี้กันชัดเลยนะคะว่าฉันไม่ลาออกจากวงการแล้วค่ะ
สะบัดต่อไม่หล่อค่ะ
คำชโนธเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ไปกันหลายคนเกือบสว่างที่คำชโนธค่ะ

ได้เหมาลอตเตอรี่ไหมคะแถวนั้น?
คือเหมายกเลยตอนนี้ชุดละสิบห้าใบ

คือทางวัดสองวัดเนี่ยตอนนี้แม่หากระถิ่นลงวัด
คือเราสะใจมากเลยเราถูกสามตัวบนอะ
เราไม่อยากบอกถ้าอยู่บ้านไม่ได้แล้วนะ
คืองวดนี้ถ้าถูกอีกก็

เตรียมต้นตะเคียน เตรียมต้นตะเคียน
ไปแล้วค่ะที่ลบบุรีที่อุทัยธานีด้วย
ส่วนลาวงการแม่ก็ยังไม่ลานะคะพี่ยู
ไม่ลาเพราะตอนนี้เราสร้างพระแล้ว
คือทางเจ้าอาวาสเขาเสนอชื่อแม่แล้ว
ตอนนี้แม่เป็นพวกอะไรอะ
เขาเรียกอะไรวัยยาวัชกรหรือว่าอุปถากอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็เลยหลังจากทำงานก็เตรียมกระถิ่นกันต่อค่ะ
ค่ะคือต้นตะเคียนที่เอามาเนี่ยค่ะ

เขาแซวว่าจะให้แม่สีตางอยู่ในต้นตะเคียน

พี่แจ๊คว่าตอนแรกคือแกอยากออกจากวงการเหรอ?
ใช่มีข่าวลือว่าแบบแม่ไม่ไหวแล้วฉัน
ดังมากรับกับความดังไม่ไหวเนาะเหนื่อย ค่ะ